ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อ้อย ร้อง คุณอ้อย ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ดีใจจัง นะ ครับ

ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ แน่ ดี มาก
เวลามันร้องได้นะเวลามันประสบความสำเร็จอะไรก็แล้ว
แต่ทุกอย่างมันจะดูดี ชื่นใจหัวใจฟู
อยากได้ฟิลนี้มานานแล้ว มันเป็นคนละคั่วกับ
แบบว่าร้องผิดเลยนะฮะ
เพลงนี้ก็ชื่อว่าเพลงปริญญาใจนะครับ
ของคุณสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองนะครับ
เป็นเพลงนี้สิบหกปีแล้วตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โอ้โหนานมาก
นานทีเดียวนะครับเป็นเพลงสร้างชื่อในแนวเพลงลูกทุ่ง
เพลงแรกของคุณสิริพรอำไพพงศ์เมื่อย้ายมาอยู่กับค่ายแกรมมี่โก
เมื่อย้ายค่ายมาเป็นเพลงงานเพลงของครูสลาคุณวุฒิดนตรี เจ้าเดิมนะครับ

แต่สิบหกปีเนี่ยค่ะแบบโอ้โหสิบหกปีนะฮะ
เป็นเพลงที่ทำให้คุณอ้อยผ่านเพลงที่สองไปได้

แม้เพลงจะเก่ามากถึงสิบหกปีก็แล้วแต่
รู้สึกอย่างไรบ้างหรอคะพี่อ้อย
ตอนนี้ฝ้ามาแล้วแต่ไม่ใช่มาที่หน้านะครับเป็นฝ้าหลังคา

นั้นเรามาฟังกันเลยถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
แม่ ลักษณะนี้ช่วงนี้เป็นช่วงย่ามใจ
ใช่แต่ว่าเสียงตีกองเพลงดังขึ้นมาหนูนึกถึงหนูคิดว่าเป็นเพลง

เมตตามหามงคล
เลยล่ะขึ้นมาเลยล่ะ เหมือนอยู่ขอเสียงเพื่อนๆร่วมชาติ คาราบาวแล้วนะ พี่เอสมาแล้วพี่เอส

ลักษณะเพลงนี้แกจะแบบว่าแน่นอน
แต่พี่อ้อยพอได้ยินแล้ว กึด รื่นรอง มีลีลาอืดอืดด้วย
ผมว่าแกสบายแน่ เพลงนี้เวลามันจะอะไรมันจะดีมันก็ดีไปนะ สบาย
มันก็เข้าทางเปิดเพลงมาแรนดอมขึ้นมาเพลงได้โดนไปหมด
ทางด้านล่าง หน้าทางจะเป็นรู้จักกันเป็นอย่างดีแหละ
คุณอ้ำครับเพลงนี้อุตสะดุ้ง
เขาคนกรุงเทพอะถามเขาก็จะรู้เหรอ คนกรุงเทพ

ดูกูเกิน เดี๋ยวเดี๋ยว

จากท่าเต้นของพี่อ้อยแล้วเมื่อกี้

ใส่กางเกงตัวนี้นะพี่อ้ำไม่ต้องกลัวมดกัดเลยอะ

เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีของ

เฮ้ยยัง

ตากล้องดิฉันป่วยป่ะทำไมเหงื่อแตกซิกเลย
ไม่กลัวตอนนี้ดอลลี่มานี่เลยนะ

พี่ถุยเดี๋ยวถามก่อนถ้าโดนคนอื่นนี่เจ็บไหม?

อ่าใช่ไงพี่ไม่เจ็บสิพี่เป็นคนฟาด

ขนาดคุณหวานเนี่ย คุณอ้อ

ก็คิดว่าเป็นทางพี่อ้อยอยู่เหมือนเดิมแหละค่ะ

เท้าไม่ถ่ายบ้างล่ะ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
เป็นกำลังใจให้ชุ่มชื้นหัวใจชุ่มชื้นที่สุดค่ะนะพี่อ้อยจ๋ามาเลยครับคุณอ้อยครับหลังจากไปทบทวนต่างเพื่อนฟงก็บอกได้แน่นอนนะมีคุณถุยแนะนำถึงขั้นบอกว่าตัวช่วยเก็บไว้เถอะครับอย่าไม่ต้องใช้ตอนนี้พี่อ้อยเป็นความหวังของมวลมนุษยชาติโอ้โหไอดีโฟกันขนาด
ถึงสองหมื่นบาทคุณอ้อยครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ถ้าหยุดรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าร้องผิดรับครึ่งหนึ่ง
ตกลงว่า เล่นนะครับ
คุณอ้อยตกลงนะครับที่จะเล่นในเพลงที่สามนะครับไม่เลือกที่จะหยุด

กับเพลงนี้เพลงอันไหนอันไหนมั่นใจมากกว่ากัน

ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุด

ในขณะที่ถามในขณะที่ให้ตัดสินใจไปด้วยเนี่ย

นั่งทัวร์เนื้อท่องเนื้ออย่างเดียวแสดงว่ามั่นใจมาก
จะไม่ใช้และจะต้องร้องให้ได้

ใจใจพี่อ้อยยังไงอะแต่เป๊กคือกลัวเนอะ
ตัดสินใจแล้วนะครับต้องทำให้เต็มที่

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ

สวรรค์หวัดอีก
สวรรค์หวัดอีก
สา
เพราะหนุ่มอุบลไม่มา
แห่เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อ
เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร
ปล่อยให้แม่งามงอนนั่งสลอนอยู่หน้าต้นเทียน
บุญเข้าพรรษาปีนี้มันเหงาสุดเศร้าหรือดี
คู่บ่าวสาวเขาสุขีเราแสนโศกีที่ทุ่งสีเมือง
พี่ยังคอยบอกว่าจะไม่หลอกให้น้องเคือง
เห็นคนใส่เสื้อเหลืองนึกว่าพี่ไม่มีแม่เงา
กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปลงผู้ศักดิ์สิทธิ์
จงช่วยเนรมิต
ให้ฮักคนี้มีแต่สมหวัง
อย่าได้ปาทิมสาววารินให้รักจีรัง
สัญญาแห่งความหลัง บุญออกพรรษาจะมาหมายมัน
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
รอหนุ่มอุบลรีบกลับมา
เช็ดน้ำตาน้องยังรอพี่
ถึงวันจะผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี
สาววารินคนนี้ยังรักภักดีตัวพี่
เหมือนเดิม
ไปแล้วแหมเพลงนี้ก็คุ้นอยู่ คุ้นอยู่ คุณป่า

ใจ ร้องออกไปแล้วเนี่ยตอนแรกบอก ม่วนซื่นม่วนซื่น

ประมาณไหน รู้สึกดีค่ะ

คุณอ้ำเคยร้องไหมเพลงนี้เคยร้องไหมเคยร้องนาน

จากพี่อ้อยร้องฟังคร่าวๆ มันเหมือนมีความรู้สึกว่า

นิดเดียว แต่อาจจะเพราะหนูอาจจะเพราะว่าอืม

แล้วก็ต้องทำบุญอุทิศให้แป๊ะที่จากไปสุดนั้นด้วย ยังไม่ตาย
ถ้าผ่านไปได้นะฮะรับไปเลยสองหมื่นบาท
นะครับแต่ถ้าผิดแม้แต่เพียงคำเดียวนะครับหนึ่งหมื่นบาทที่มีอยู่เหลือห้าพันบาททันทีนะครับ
มาดูกันเลยเพลงที่๓

ร้อง ร้อง